นี้ค่ะลงไปพื้นที่ทะเลเหมือนกันนะคะอยู่ในพื้นที่ของน่านน้ำไทย
ที่เจ้าหน้าที่ทางด้านของทหารเรือเนี่ยได้มีการจับเรียกว่าเป็นเรือประมงของเวียดนาม
ที่มีการลอยเข้ามาในพื้นที่ของน่านน้ำไทยประมาณสักสิบลำได้นะคะ
ให้คุณผู้ชมดูนาทีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ ตรวจพบกลุ่มเรือประมง
จำนวนประมาณ สิบถึงยี่สิบ ลำบริเวณจุดที่รับแจ้งครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมครับเป็นนาทีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ทหารเรือ

ตรวจการใกล้ฝั่งต่อหนึ่งหนึ่งสี่นะคะซึ่งเป็นปฏิบัติการในทะเลไทย
อันนี้คือเขตของทะเลไทยก่อนนะคะที่มีการจับกลุ่มเรือประมงสัญชาติเวียดนาม
ที่ลุกล้ำเข้ามาทำการประมงทางตอนใต้ของเกาะกระ ซึ่งสามารถจับกุมได้เนี่ย
จากทั้งหมดสิบห้าลำรวบได้เพียงหนึ่งลำเท่านั้นนะคะ
เนื่องจากจังหวะที่เจ้าหน้าที่ทหารเรือได้มีการลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะแล่นไปจับกลุ่มเนี่ย
ปรากฏว่าเรือประมงเนี่ยได้เห็นกองทัพเรือไทยอะค่ะก็เลยตัดสินใจพากันแบบโอ้โห
หนีกันไปในพื้นที่น่านน้ำเวียดนามเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บางคนก็ต้องแบบหนีกันแบบคนละทิศคนละทางกันน่ะนะคะ
จนกระทั่งล่าสุดค่ะภายหลังจากที่รวบได้หนึ่งลำ
ก็มีตัวของคนบนเรือเองลูกเรือไตเรือต่าง
จนกระทั่งช่วงสามทุ่มของเมื่อคืนนี้ทางด้านทหารเรือเองก็ได้มีการนำเรือประมงเวียดนาม
คันนี้แหละค่ะที่มีการจับกุมได้เข้ามาสู่ฐานทัพเรือบริเวณท่าเทียบเรือของจังหวัดสงขลา
แล้วก็มีลูกเรือประมาณหกคนนะคะที่นำตัวมาก่อนจะมีการส่งดำเนินคดี
จากการสอบถามทางด้านของรองผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่สองค่ะท่านระบุว่า
ได้เดินทางมาควบคุมการดูแลปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะการจับกุมเรือประมงเวียดนามเนี่ย
จริงแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นเรือประมงแบบคลาดปิงทะเลค่ะ
ซึ่งทางทัพเรือภาคที่สองเองก็จะมีการนำเรือแล้วก็นำลูกเรือทั้งห้าคนเนี่ย
มาเก็บไว้ก่อนแล้วก็มาสอบสวนเพื่อที่จะทำประวัติต่อไปก่อนจะมีการส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
สภ.เมืองสงขลาเพื่อแจ้งข้อหาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ